ของพี่หมาบ้างแต่บอกเลยว่าพี่กู้ภัยหอบเลยจ้า
โอ้โห สำเร็จแล้วค่ะ

สุดยอดเลยนี่นั่งลุ้นกันหายใจตามไปด้วยเลย
ที่น้องใบตองบอกกู้ภัยหอบ
กู้ภัยหอบหมาก็เหนื่อยหมาก็หอบค่ะ
ทำเอาเหนื่อยอยู่ไม่น้อยวิ่งไล่จับหมาตัวเมื่อกี้นี้

แต่ว่าคุณเห็นใช่ไหมว่าหัวมันเข้าไปติดอยู่ในโหลพลาสติก

เขาบอกว่ามันติดมาเป็นสิบวันแล้ว

ชาวบ้านตาเพชรหมู่เจ็ดนะคะอยู่ที่ตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
พยายามช่วยแล้วแหละแต่ว่าหมามันกลัวมันเลยวิ่งหนี
และเขาก็เกรงว่าหมาเนี่ยมันจะอดข้าวอดน้ำตายหรือเปล่า
เพราะมันออกเองไม่ได้มันอยู่แบบนี้มาเป็นสิบวันแล้ว

ก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยดีกว่า
ชาวบ้านพยายามแล้วแต่ไม่สำเร็จ

ทั้งชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามอย่างเต็มที่

ซึ่งจับได้แล้วแบบนี้นะคะต้องกดมันเอาไว้นะ

เพราะว่าอาจจะไม่ได้กินข้าวกินน้ำมาเป็นเวลานานมากนะคะ

ว่ามันค่อนข้างแน่นจริงถ้ามัน
ถ้ามันไม่แน่นมันออกเองได้แล้วแหละดิฉันว่า

หมาจะตกใจวิ่งหนีอีก
จะตัดก็ไม่ได้มันใกล้กับหัวสุนัขมากเกินไป
เห็นไหมคะแล้วคุณรู้ไหมว่าโหลที่สุนัขมันเอาหัวเข้าไปติด

คือเขาคิดว่ามันคงมุดเข้าไปเพื่อจะไปกินอะไรนั่นแหละ
ไปกินปลาร้าหรือเปล่าไปทำอะไรหรือเปล่า
สุดท้ายพอมันมุดเข้าไปแล้ว ออกไม่ได้ติดคาอยู่แบบนั้น
ไม่แน่ใจว่าตอนมุดเข้าไปปลาร้ายังอยู่ไหม

คือมันคงจะเล่นหรือไม่ก็หิวนะ

ไม่แน่เหมือนกันแต่สุดท้ายมันติดอยู่อย่างนี้

ตรงหูนี่ไงมันเข้าเข้าได้หูมันลู่เข้าไป

ไม่ได้เข้าไปในนี้หรอกแต่ถามว่าเคยอย่างนี้ไหม

มีมีเหมือนกัน ต้องไปวัดถ้ำกระบอกอะ เหรอ

ดิฉันไม่ได้พูดอะไรเลยคุณเล่าคุณก็รู้

เนี่ย เออมันหลุดออกมา มันเพลินไง
ใช่ไหมตอนนี้เลิกแล้วไงเลิกเลิก
ไปถ้ำกระบอกแล้วกลับไปที่เดิม